คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยหนึ่งในเรื่องที่จะทำให้เกิดความปลื้มใจดีใจที่สุดเนี่ย
ก็คือลูกชายจะบวชให้ นะแต่ว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ใช่ค่ะ
ก่อนจะถึงงานบวชของลูกชายมันมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นครับ เมื่อ พ่อกับแม่สองสามีภรรยาเนี่ย
ขับรถอีแตนจากบุรีรัมย์จะไปแจกการ์ดงานบวชของลูกชายที่มหาสารคาม เอาหลานวัยสองขวบไปด้วย
ประสบอุบัติเหตุกลางทางครับ ฝ่ายคนที่เป็นภรรยาก็กอดหลานเอาไว้แน่นเลย
ลูกชายบอกว่าคือมันก็เศร้าแหละแม่เสียชีวิต
แต่ยังไงก็จะบวชให้แม่เหมือนเดิมนะครับ
วชพระต่อเลยใช่ไหมครับ บวชครับเพราะว่าเป็นความตั้งใจของแม่
ลูกชายฮะชื่อว่านายปรีชาชินรำ

กำลังจะบวชตอบแทนพระคุณพ่อกับแม่

ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าก็จะบวชเหมือนเดิมนะครับ

เพราะว่าแม่ก็คือนางเต็มอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านหนองย่าหวายตะมนต์เวียงสะอาด
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสรคามเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
รถกระบะชนรถอีแตน บริเวณทางแยกเข้าโรงพยาบาลสตึก
ถนนสายสตึกบุรีลำเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
นายทองดำชินรำอายุห้าสิบสองปีสามีของนางเต็มที่เสียชีวิต
บอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้ตัวเองกับภรรยา แล้วก็นายสนมพงพนัทซึ่งเป็นลุง
แล้วก็หลานสาวอีกคนนึงคือเด็กหญิงพิชยาภาอายุสองขวบ
ได้เดินทางไปที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
โดยนายทองดำขับรถอีแตนไปไปแจกการ์ดงานบวชของลูกชายคนเล็ก
ก็คือนายปรีชาไปแจกการ์ดให้กับญาติญาติที่อำเภอสตึก
ขณะขับรถจะข้ามถนนสายสตึกบุรีลำเป็นถนนสี่เลน
จะข้ามไปยังฝั่งโรงพยาบาลสตึก มีรถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็ว
เบรกไม่อยู่ชนรถอีแตนเข้าอย่างจังจนเสียงดังสนั่น ภรรยา ก็ก
รีบลงไปดูภรรยากับหลานที่ตกรถไป ปรากฏว่าภรรยานอนคว่ำจมกองเลือด ค่ะ
ยังกอดหลานเอาไว้เลยนะ อยู่หลังรถอีแตนเนี่ย
แล้วก็รีบอุ้มหลานออกมานะครับ ตอนนั้นต้องอุ้มออกมาจากอ้อมกอดของภรรยา
แต่ภรรยาตอนนั้นก็เสียชีวิตแล้ว ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเพราะ
เพราะว่ารถคันไหนมาเหยียบซ้ำหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า
หรือว่าเสียชีวิตจากแรงกระแทกที่ตกลงไปจนกระโหลกศีรษะแตก
ส่วนนายทองดำเจ็บที่ข้อเข่าด้านซ้ายนะครับ ลุงที่นั่งมาด้วยท้ายกระบะ
ก็ศีรษะแตกเย็บแปดเข็มหลานสาวกระดูกหายปลาร้าด้านซ้ายหักนะฮะ
คือถ้าผู้ตายไม่กอดเอาไว้ก็ไม่รู้จะเป็นอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
อุบัติเหตุครั้งนี้ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยติดตามตรวจสอบหน่อยว่า
รถกระบะคันนั้นขับมาด้วยความเร็วเนี่ยตกลงแล้วทำอะไรที่ผิดกฎจราจรหรือเปล่า
ส่วนงานชาปนกิจศพจะมีขึ้นวันศุกร์ที่หกกรกฎาคมนี้นะครับ
ที่วัดบ้านหนองย่าหวายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสรคาม
ลูกชายก็จะบวชให้แม่นะแต่จะบวชหน้าไฟก่อนในงานศพแม่นะครับ
แล้วจะบวชพระสิบสามกรกฎาคมตามกำหนดเดิมที่จะบวชพระอยู่ โอ้น่าเศร้า ค่ะ นะคะ